เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูนะครับ
ต้อนรับปีใหม่เลยคือรวยรับทรัพย์ปีใหม่

นครศรีธรรมราชเนี่ยชาวสวนกับเจ้าของอู่ซ่อมรถ

นี่คือถูกลอตเตอรี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่คือที่ชุมพร
คนนี้ถูก สาม คู่ สิบแปด ล้าน
ถ้าเกิดว่ายังคิดไม่ตกว่าจะเอาไปทำอะไร

รวมเจ้าตัวเป็นหารสี่ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ

นี่เรานำเสนอช่วงต้นปีแบบนี้

เขาชี้ให้ดูตัวเลขครับคุณสืบสกุลครับ
ที่มาของโชคลาภต้นปีครับ
คุณปัญญาผู้พยักษ์อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ

โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวด

ถูกไหมฮะ ผมไปรายงานมานี่แหละ

คือบางคนเขาก็บอกว่า เจ็ดหนึ่งสอง ตีจาก สองพัน

แล้วแต่บางคนก็จะมีทักษะการเรียงตัวเลขไง

เพื่อศักราชใหม่แต่นี่คือออก เจ็ดหนึ่งสอง ก็ไกลกันพอสมควร
แต่ว่าคนนี้เขาโชคดีจริง ครับ เนี่ยครับก็พาไปที่บ้านเลยครับ
บ้านปูนชั้นเดียวนะครับอาศัยอยู่กับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสามคน
ส่วนภรรยาเนี่ยเลิกรากันไปแล้วซึ่งเจ้าตัวบอกว่า
ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนหนึ่งบริเวณสามแยกช่องสะท้อน
ตอนนั้นคือตั้งใจจะไปซื้อเลข
เนื่องจากเป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์มักจะซื้ออยู่เป็นประจำ
คือตามมาหลายๆงวดแล้วนะครับคนขายบอกว่ามีแต่เจ็ดหนึ่งสองเอาไหม ครับ
อ่าก็บอกเอาเอามาเลยเอามาเลยได้มาสามใบครับทั้งทั้งที่มีเงินติดตัวอยู่เพียง
แค่สามร้อยบาทเท่านั้นณวันนั้นนะครับแล้วเมื่อวานให้เพื่อนตรวจรางวัล
อ้าวคุณพระคุณเจ้าช่วยครับรู้ว่าตัวเองนั้นถูก
รางวัลที่หนึ่งได้ไปเหนาะๆสิบแปดล้านบาทเดี๋ยวไปฟังความรู้สึก
ความภาคภูมิใจและความดีใจของคุณปัญญากันครับ
ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยอย่างแรงกับคุณปัญญานะครับ
แล้วก็ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ของคุณปัญญาผมติดสำเนียงคุณปัญญามาเลยนะ
คือด้านหลังก็มีตัวเลขเยอะเหมือนกันนะครับ คุณบ้านอาจจะเป็นคนที่ชอบตัวเลข
เก่งคณิตศาสตร์ คุณปัญญาเขาดวงเฮงแล้วคุณพีรวัตรตาดี
เมื่อกี้มองอยู่หรือเปล่าคุณจดไว้หรือยัง
โทษนะครับถ้าซื้อหมดนี่ก็คือครบสิบหลักพอดีนะครับ

ซื้อได้อีกทีงวดต่อไปวันที่ สิบเจ็ด นะคุณ

คุณปัญญาบอกว่าหลังรู้ว่าถูกรางวัลที่๑
เสร็จสับนะครับเราสามคนหมดสิทธิ์นะครับ
ส่วนหนึ่งคือสร้างบ้านใหม่เพราะว่าปัจจุบันคือบ้านปูนชั้นเดียว
สร้างบ้านอันแรกเลยเพราะว่าบ้านเก่าเนี่ยซุดโทรมแล้ว
สองคือแบ่งเงินไปซื้อสวนยางพารา
ซื้อสวนปามที่เหลือคือจะเก็บไว้ให้ลูก
เรียนหนังสือต่อไปนี่คือชาวชุมพ

ไปดูกันต่อครับที่นครศรีธรรมราช

ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่

คนแรกคือหนุ่มใหญ่อาชีพทำสวนครับอำเภอชะอวด
ชื่อคุณสุภาชัยสุวรรณรัฐอายุ ห้าสิบสาม ปี
ถูกหนึ่งคู่รับเงินรางวัลหกล้านบาทนะครับ
คนที่สองครับคุณเวียงวงพักดีอายุ ห้าสิบห้า ปี หรือว่า
ชาวบ้านแถวนั้นก็จะเรียกว่าโกเวียงโกเวียงครับ
โกเวียงเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์กลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ถูกสองคู่รับเงินรางวัลสิบสองล้านบาท
ทั้งสองคนก็เตรียมเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้แล้วที่สถานีตำรวจนะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอชะอวดนั้น
ปีนี้เนี่ยพบว่ามีคนถูกลอตเตอรี่ต่อเนื่อง สาม ครั้งแล้วนะครับ โอ้โห
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
มีคุณยายอายุประมาณสักเจ็ดสิบปีถูกจำนวนสี่คู่
พร้อมกับแจ็คพอร์ตรับเงินไปก็ ห้าสิบ ล้านบาท
เราย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่ชะอวดกันดีไหมฮะ
เพื่อจะซึมซับดวงซึมซับโชคได้บ้างนะฮะ